อีกหนึ่งประเด็นครับมีคนถามเข้ามาเยอะว่าอ้าวดิฉันผมใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน
เพราะจริงเขาจะมีระบุไว้เลยคือห้ามยกเลิกถูกไหม เออ นั่นแหละครับ
แล้วคนถามว่าอ้าวก็ฉันจองไปแล้วทำยังไงมันเลื่อนได้หรือเปล่า

ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขารอให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กำลังหามรือกันอยู่ว่าจะหาทางออกอย่างไร

แล้วก็ประชาชนที่จองมาแล้วกับโครงการนี้
เราเที่ยวด้วยกันเพื่ออาจจะเลื่อนไปก่อน
หรือจะยกเลิกหรือยังไงเดี๋ยวกำลังรอการหามรือกันอยู่นะครับ
เรื่องนี้นายยุทธศักดิ์สุพศรนะครับ
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
เขาบอกว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ
สำหรับประชาชนที่ใช้สิทธิ์ในการจองห้องพักกับโครงการ
เราเที่ยวด้วยกันนะฮะเพื่อเดินทางไปเที่ยวช่วงปีใหม่
ก่อนหน้านี้โควิดมันเริ่มซาซาไปแล้วคนก็จองไปแล้ว
ตอนนี้หลายคนกังวลถามมามากว่าจองไปแล้วเลื่อนได้ไหม
ยกเลิกได้ไหมขอเงินคืนได้ไหม
เรื่องนี้ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อยู่ระหว่างการหามรือเพื่อออกมาตรการสำหรับจังหวัด
ที่ทางการมีการประกาศล็อกดาวน์นะฮะ
อย่างที่คุณอริยารายงานไปว่าอย่างเชียงใหม่เองมาตำบลใช่ไหม ใช่ค่ะ
สมุทรสาครก็ล็อกไปแล้วแต่ว่าเราไม่รู้หลังจากนี้จะล็อกอีกหรือเปล่า

เพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ได้ในการเลื่อนการจองที่พักออกไป
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือว่าจะคลี่คลาย
อาจจะเป็นการออกหลักเกณฑ์ปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของกิจการ
เจ้าของที่พักเนี่ยนะฮะกับผู้ที่ใช้สิทธิ์เนี่ยทราบทั่วกัน
ซึ่งทั้งสองส่วนสามารถตกลงกันได้
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีการล็อกดาวน์
ยังสามารถใช้สิทธิ์ในการเดินทางได้ไปพักได้ตามปกติ
ซึ่งผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์ยังสามารถจองได้
ในช่วงเช้าของทุกวันนะประมาณวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งหมื่นสิทธิ์
แล้วก็จะคืนเข้ามาในระบบภายหลังนะฮะ
ขณะที่ความคืบหน้าของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
เฟสหนึ่งที่พบการทุจริตเนี่ยนะฮะ

บางส่วนในสัปดาห์นี้ย้ำว่าอย่าทำผิดนะครับ

ห้องพักอีกหนึ่งล้านห้องในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ที่เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดจากเดิม

ก่อนหน้านี้ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ระบุว่าสาเหตุที่ต้องชะลอการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่
ออกไปเนี่ยเพราะว่าอยากให้มีการตรวจสอบ
ผู้ที่เข้าข่ายกระทำผิดชุดแรกก่อน
ป้องกันไม่ให้เขากลับมาในโครงการนี้
แล้วก็ทุจริตอีกรอบหนึ่ง
ในการเริ่มเพิ่มห้องพักให้
ซึ่งจะพยายามเร่งดำเนินการแล้วก็จะเปิดลงทะเบียนให้ได้
ในสิ้นเดือนธันวาคมนี้
ใครที่จองไปแล้วและจุดนั้นมีการระบาด

เดี๋ยวจะมีการแจ้งออกมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ